แปลกไหม อะมันแปลกสิแล้ว เดี๋ยวดอมกับพี่เบิร์ดช่วยดูว่าจอมปลวกเหมือนอะไรอ่า ฮะ
คราวนี้เหมือนอะไร ได้เห็นรูปแบบนี้เอ๊ดอมเดาว่านกฮูก นกฮูก
พี่เบิร์ตเดาว่าเป็นอะไรเนี่ยค่ะเจ้าของบ้านเลขที่สองทับหนึ่ง
หมู่เจ็ดเอามาเปรียบเทียบให้เห็นแล้วนะนึกออกยังคุณผู้ชมเหมือน
ตะลึงนี่คุณป้าพรคุณป้าพรเนี่ยพามาดูบอกว่าเนี่ยจอมปลวกเนี้ย
อยู่ตรงหน้าศาลพระพรมหน้าบ้านเลยเพื่อนบ้านทักบอกว่าอุ้ย
ทำไมจอมปลวกที่บ้านเธอน่ะมันหน้าคล้ายหน้าตาคล้ายศิวลึง
จอมปลวกนี้ขึ้นมาสามปีแล้วตอนแรกป้าก็ไม่ได้สังเกตหรอก
แต่พอชาวบ้านมาบอกเอาวัดวัดวัดได้เท่าไหร่อะ เมตร เมตร
อืมไม่น่าจะหนึ่งจุดเก้าเมตรนะน่าจะน่าจะเมตรกับอีกนิดนิด
เมตรเศษอะ เออทีนี้ก็เลยให้
หมอศัยศาสตร์ประจำหมู่บ้านเนี่ยมาทำพิธีจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย
คุณผู้ชมดูเท่าไหร่คะ

ใช่ไหม อ๋อเมตรเก้าเซนอ๋อโอเค

ทีนี้ก็เลยบอกหมอศัยศาสตร์ให้มาทำพิธีจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ขันห้าให้เปิดโชคเปิดลาบแล้วก็จุดทูบเลข

จุดออกมาปั๊บดู
เลขที่ได้นี้คือ
แล้วมันไปตรงกับเอ้าเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์เหรอ
เลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์ที่บ้านอะทะเบียนมอเตอร์ไซค์คือ

ซื้อมาไปดูซิไปค้นลอตเตอรี่ดูในกระเป๋า
เลขลอตเตอรี่ลงท้ายอะไรอะ เก้าห้า

เหมือนเหมือนกันหมด นอกจากนี้เนี่ย เขาก็บอกว่าถือโอกาสนะขอโชค มีรูปริศนาที่เกิดขึ้นที่บ้านแล้วเคยตกเป็นข่าวก่อนหน้านี้เขาก็เชื่อว่ารูปริศนาตรงนี้น่า จะเป็นรูพญานาค เอาจุดธูปเลขอีกเอาได้เลขอะไรอีกได้เก้าห้าอีกไหมอะอ๋อได้สี่เก้าแปดอะจะเอาทั้งหมดเนี้ยไปอื ม ครับโอ้โฮซื้อค่ะ ไปซื้อ ลอตเตอรี่โหยนี่หลายเลขเลย นะเนี่ย เออ ครับ อืมโอ้จำได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชมจดทันไหมเนี่ย อะไปสุรินทร์หน่อยครับคุณผู้ชมของแปลกแจกโชคอีกแล้ว
ตกดึกเมื่อคืนชาวบ้านก็เอาเหล้าขาวเอาน้ำแดงน้ำส้ม
แล้วก็หมากพลูมาจุดทูปเพื่อความเป็นสิริมงคล

แล้วก็เอาทูบเลขเสียงทายครับมาจุดครับ

ชาวบ้านเขาบอกแต่ก่อนนะมีเรื่องมีเรื่องเล่าขานมาช้านาน
ว่าผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านเนี่ย
บางคนเคยเห็นผีบางคนเห็นกระสือ
ก็เลยเชื่อว่าแถวนี้อาถรรพ์มีความศักดิ์สิทธิ์

จึงยังเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล
คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วยครับ
คุณผู้ชมครับจากมะพร้าวกล้วยมันต้องมา
มันต้องมานะครับไม่ใครแซงหน้าแซงหลังกัน
มะพร้าวกับกล้วยนี่แหละที่สุพรรณบุรีครับ

ออกนะครับเครือกลางต้น
ตรงนี้คืออู่ซ่อมรถอำนวยยนต์เลขที่เลขที่เลขที่
ตะบนท่าละหัดอำเภอเมืองสุพรรณบุรีครับ
นางสาววิลาวันจิตงามอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนที่เห็นต้นกล้วยแปลกเป็นคนแรกเล่าบอกว่า

ปลูกมาแล้วประมาณยี่สิบปี
ก็ออกหน่อออกผลตามปกติเมื่อต้นอื่นๆกระทั่งเมื่อวานนี้
แม่เป็นวันเกิดของคุณพ่ออายุครบเจ็ดสิบเอ็ดปีพอดีเลย

พอแงนหน้าดูปรากฏว่าเห็นกล้วยมันออกเครือกลางลำต้นหนึ่งเครือมีห้าหวี
นอกจากนี้นะครับยังเห็นเลขที่ปรากฏที่ลำต้นเป็นเลข
ไม่ให้ดูด้วยใช่ไหม หกเก้าหกเก้าหนึ่งนะครับบอกเดี๋ยวจะเอาเลขไปเสี่ยงโชคต่อไปฮะ ไม่ซูมด้วยอืมเอ้ย
วันนี้หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยครบรอบหกปีกรณีไอ้นั่นน่ะลอตเตอรี่สามสิบล้
เหรอ ใช่ลุงจรูนครูปรีชาแล้วนึกถึงสามเจ๊ยังจำได้อยู่ไหม
ไปดูหน่อยซิที่แผงของเจ๊นี่เลยเปิดแผงขายปกตินะ
แล้วตอนที่เป็นข่าวเลขอะไรนะห้าสามสามเจ็ดสองหกใช่ไหม
พฤศจิกาปีหกศูนย์นู่นทีนี้พอครบรอบหกปีแบบนี้
ก็หาลอตเตอรี่ให้ตรงกับรางวัลที่หนึ่งเมื่อหกปีที่แล้ว
คุยกับเจ๊บ้าบินเจ๊บ้าบินบอกว่าโอ้โหลูกค้านะมาขอซื้อเลย
สามสามเจ็ดสองหกเนี่ย มาขอซื้อกันเพียบเลย แม้ว่าจะไม่ตรง เออน่าสนใจ ฮะ
แต่ขอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ๊บ้าบินเอาที่แบบเจ็ดสองหกเป็นเลขท้ายมาหน่อยก็ได้
แผงนี่ขายหมดเลยนะลึกใจป้าอยากให้ออกเลขนี้อีกสักทีนึงสิ
นี้ก็เหมือนกันกับเจ๊เกียวค่ะเจ๊เกียวก็บอกว่าโอ้โห
นี่นี่รับมาเป็นห้าชุดชุดห้าใบนะ มีทั้งหมดสิบชุดแต่ขายไปได้แล้วอืม
ชุดเหลือชุดเดียวนี่คุณดอมอยากเอาไว้ไหมล่ะถ้าเกิดอยากรวยเนี่ยนะ
แต่ถ้าเกิดว่ามีใครมาถามเนี่ยป้าก็พร้อมที่จะให้เหมือนกัน
อาจจะได้รวยไปด้วยกันฟังเจ๊เกียวค่ะ
ตรงวันอังคารพอดี อ่าใช่ขอให้เข้าอีกนะคะถ้าลุ้นนะคะเลขในตำนานเหลือชุดเดียวนะคะ โอ้โห เหลือชุดเดียวนะคะเหลือ ชุดเดียวนะคะเจ๊ครับ
เกียวบอกแบบนี้ตรงวันคือตรงกับวันอังคารแบบตรงวันพอดีเลยนะ
ไปต่อที่วัดไผ่แขกสุพรรณบุรีคุณผู้ชมเขามีงานบวงสวงหลวงพ่อห้ามจนครับ
วัดไผ่แขกหรือว่าวัดอุทุมพระรารามครับที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
พอมีงานบวงสวงแบบนี้ครับเขา มีการบวงสวงหลวงพ่อห้ามจน
หลวงพ่อเสด็จประธานพรพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าห้าร้อยปี
และประกอบพิธีแช่งโฉนดเป็นยังไงแช่งโฉนด
ซึ่งผู้ที่ต้องการซื้อขายที่ดินก็นำโฉนดมาร่วมพิธีจำนวนมาก
ระหว่างนั้นมีนกมีนกมาคุณผู้ชมบินวนเหนือประรำพิธีครับ
บางคนมีอาการแปลกด้วยนะนี่นกฝูงนกมา
แต่ที่อาการแปลกที่เกิดขึ้นกับคนที่ร่วมพิธีเนี่ย
ท่าทางที่ออก เห็นบอกว่าคล้ายทาเวสสุวรรณ
แล้วคนที่เอาโฉนดมาร่วมพิธีก็รอชานหมากจากหลวงปู่ดุสิตครับ
จะนำไปปะพรมที่ดินแปลงที่เขาจะขายกัน
เพราะมีคนทำแล้วขายที่ดินออกทันทีเลยมีคนมาติดต่อทันที
หลวงปู่ดุสิตก็คายชานหมากให้แทบไม่ทันต้องให้เปลือกหมากไปแทน
นี่นี่แจกแล้วแจกเปลือกหมากไปแล้ว
หลังเสร็จพิธีมีการจุดประทัดหนึ่งแสนนัดถวายครับ
เดี๋ยวรอดูกันหน้าจอว่ามีเลขอะไรบ้างนี่เพียบครับสามแถว
หลวงปู่ดุสิตบอกว่าการแช่งโฉนดเป็นการใช้คำที่ดุดันดูน่ากลัว
แต่ที่แช่งเนี่ยมีทั้งดีและร้ายครับ
ก็เป็นคำข่มขวัญเพื่อให้สิ่งเล่นลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ปิดบังที่ทางให้เปิดทาง

ชาวบ้านที่เคยบนไว้กับรูปปั้นพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีว่า
หากเจอแหวนที่หายไปจะมาแก้บน
พ่อขุนช้างด้วยการหอมแก้ม

นี่ครับนี่มาแก้บนแล้ว

ในขันน้ำมนต์เห็นเลขด้วยคุณผู้ชมโอ้อันนี้ดูยากเลย
เหมือนจะเห็นสองเห็นศูนย์ครับ

แล้วก็มารอคิวลงเจิมฝ่ามือณดวงดีมหาเศรษฐี

สายท้าเวทมีไหมครับสายท้าเวท
สายท้าเวทนะครับมีพิธีบวงสวงเปิดเนธ
องค์ท้าเวชสุวรรณโนครับคุณผู้ชมครับ
คือเขามีการจุดทูปด้วยเขาบอกได้เลขที่ไม่เคยเห็น
แต่ก่อนที่จะไปดูเลขดูนางลำก่อน
ขอเสียงตบมือหน่อยนะครับ
จงมีแต่ความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรือง
โอ้โหเนี่ยครับดูครบแล้วนี่คือนางรำ

นางรำนี่น้องหงฟ้า น้องหงฟ้านี่นะฮะคุณผู้ชมครับ โอ้โห
แล้วก็เลขเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นเห็นไหมนะครับต้องต้องดูให้ทันนะต้องดูให้ทัน
ส่วนนางรำชื่อหงฟ้าครับเป็นนางรำที่มีความศรัทธา
องค์ท้าเวสุวรรณโนนะครับพิธีนี้จัดขึ้นที่
เป็นการบวงสวงเปิดเนธองค์ท้าเวชสุวรรณโนครับ
ขจัดภัยประธานพรคือเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่
โดยมีอาจารย์นพดลแสงเคลือบหรืออาจารย์มาร์คเมตตาบารมีนะครับ
และอาจารย์กู๊ดซิกเซนต์เป็นคนร่วมสร้างและเป็นผู้ที่มาประกอบพิธีด้วย
อาจารย์มาร์คบอกว่าเคยบวชเป็นพระเก้าพรรษา แต่ต้องจำใจศึกทำไมอะ
มาดูนะครับ มาดูแลคุณแม่ที่ป่วยชะลานะครับจึงจัดสร้างสถานที่แห่งนี้
เพื่อให้สาธุชนได้เข้ามากราบไหว้ขอพรแล้วก็ปฏิบัติธรรมโดยวาระการสร้างท้าวเวสสุวรรณครั้งนี้
เชื่อว่าจะสามารถป้องกันพูดผีปีศาจสิ่งชั่วร้ายแล้วก็บันดาลโชคลาภให้กับ
ผู้เคารพสัทธาจะทำให้ชีวิตดีขึ้นครับคุณผู้ชมฮะ อืม งั้นต่อกันเลยค่ะพาไปที่
วัดหลวงพ่อปากแดงนะคะที่นครนายกคนเขาแห่แหนไปกันนะดอกไม้ทูบเทียนเอา
กล้วยน้ำว้าเอาหมากพลูเอาพวงมาลัยน้ำแดงเนี่ยไปไหว้ขอโชคขอลาบองค์พระพุทธรูป
หลวงพ่อปากแดงเนี่ยนะคะที่อายุเป็นร้อยปีแล้วพอขอพรเสร็จ
ปั๊บแน่นอนนู่นเห็นอ่างไหมต้องไปส่องเลขในอ่างน้ำมนต์ค่ะดู
ซิได้เป็นเลขอะไรโอ้ยคุณผู้ชมมันยังไม่มาเกาะกันยังไม่
มารวมกันเลยอะ เอออันนี้เห็นเป็นเลขอะไรอะคะอ่าแล้ว กระจายเหลือเกิน
แต่ตาจะมองเห็นเป็นเลขอะไรกันนะนะอ๋อ อันนี้ เอออันนี้ โอ้ อันนี้สวยเชียว
เห็นเป็นเลขไทยชัดหน่อยนะอะจดเอาไว้แคปหน้าจอเอาไว้ดูเลข
อันนี้ก็ต้องแคปหน้าจอไว้เหมือนกันค่ะเลขมหาทักษาของ
หมอไก่พอพาทินีค่ะมาแล้วเรียงแบบนี้เอ๊ะแต่ใครจะไปสลับ
ยังไงอันนี้แล้วแต่เลยนะคะบ่ายสองโมงวันนี้ให้โชคดีนะจ๊ะ